เรื่องของฟ้าฝนค่ะก็ปรากฏว่าที่จังหวัดพะเยานะคะมีการทำพิธีขอฝนนะคะด้วยการแห่ประหลัดขิกแล้วก็อีเป๋อแห่ไปรอบเมืองนะคะแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากจบพิธีคุณณัฐพงศ์ฝนตกทันที
นั่น มาดูกันหน่อยค่ะเป็นพิธีที่เนี่ยค่ะเราก็ นานๆก็ได้เห็นที นึงนะคะแห่ประหลัดขิกนะคะแล้วก็อีเป๋อหรือว่าหุ่นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแห่แบบนี้ค่ะไปรอบเมืองนะคะชาวบ้านภูเงินบ้านโพทองที่ตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยากว่าพันคนก็ร่วมกันทำสัญลักษณ์ประหลัดขิกอีเป๋ครับ อหุ่นผู้หญิง

นะคะมีทั้งแบกทั้งหามนะคะทั้งประหลัดขิกทั้งอีเป๋อรูปผู้หญิงผู้ชายหลากหลายชนิดมีท่าโล้สำเภาใส่ไม้โยกไปโยกมานะคะอุปกรณ์นี้ก็ทำจากไม้เป็นเครื่องรางเขาบอกว่าเป็นสิ่งอาเพศอัปมงคลที่สามารถทำพิธีเรียกขอฟ้าขอฝนได้ฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะของชาวไทยอีสานที่สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ